มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงจริง
เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเด็กนะคะ

โพสต์ภาพเอาไว้ว่ามีเด็กผู้ชายอายุสิบห้าปี
บังคับให้เด็กผู้หญิงอายุสิบสามปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องน้ำชาย
แล้วคือเด็กผู้หญิงไม่ยอมร้องขอความช่วยเหลือ
คือเด็กผู้หญิงบอกว่าเด็กผู้ชายอายุสิบห้า

แล้วพยายามจะข่มขืนน้องด้วย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องน้ำอะ
คือคนที่โพสต์เอาไว้เขาบอกว่า
เป็นเด็กขนาดนี้โตไปจะเป็นยังไง
ไม่ใช่ว่าเข้าไปยุ่งเรื่องของเด็ก
ขณะที่ไปถ่ายรูปเล่นในวัดแห่งหนึ่งย่านฝั่งทน
พบเด็กผู้ชายพยายามบังคับให้เด็กผู้หญิง
อมอวัยวะเพศในห้องน้ำผู้ชาย
ตบทั้งบังคับจนเสียงดังออกมานอกห้องน้ำ
ส่วนเด็กผู้หญิงก็ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ตำรวจสอบถามน้องผู้หญิงน้องบอกว่า
โดนบังคับให้อมอวัยวะเพศแล้วโดน
เด็กผู้ชายคนนี้พยายามจะข่มขืน
น้องไม่ยอมน้องโดนทั้งตบโดนทั้งต่อยอะ

ว่าเนี่ยอายุแค่นี้เด็กผู้ชายอายุแค่สิบห้า
ทำไมถึงก่อเหตุได้ขนาดนี้
เราเลยส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับเจ้าของโพสต์ค่ะนางสาวอนุสาสุทธิประภาอายุยี่สิบเอ็ดปี
เธอเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นช่วงสายสาย
เมื่อวานนี้ค่ะเธอกับเพื่อนก็ไปเดินเล่นถ่ายรูปกันในวัดที่เกิดเหตุ
แล้วก็พากันไปยืนถ่ายรูปอยู่ที่หน้ากระจกตรงอ่างล้างมือข้างห้องน้ำชาย
ได้ยินเสียงเหมือนกับเด็กเล่นกันในห้องน้ำค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้เอกใจอะไรจนได้ยินเสียงตบ
คือเธอบอกว่าเสียงตบมันดังมากอะถึงขั้นดังออกมาด้านนอกอะค่ะ
แล้วก็มีเสียงผู้หญิงเป็นเสียงเด็กอะนะร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
หลังจากนั้นมีเสียงเป็นเสียงของเด็กผู้ชาย ตะโกนบอกว่า กูบอกให้อม
เป็นเสียงแบบนี้ค่ะ โอ้โห แล้วเสียงมันดังออกมาจากห้องน้ำชาย
ที่อยู่ห้องแรกเลยอะนะคะ นางสาวอนุสาเจ้าของโพสต์บอกว่าเธอตกใจมาก
หันไปมองหน้ากันกับเพื่อนก็เลยตะโกนกลับเข้าไปในห้องน้ำว่าเฮ้ยทำอะไรกัน
แล้วเดินไปเคาะประตู ยืนเรียกกดดันอยู่นานค่ะ
ในห้องน้ำเงียบกริบเลย จากเสียงตบเสียงร้องอยู่ในห้องน้ำนะเงียบกริบ
ก็เลยไปนิมนต์พระที่อยู่ในวัดนะคะให้มาช่วยโทรแจ้งตำรวจค่ะ
สุดท้ายเด็กสองคนยอมออกมาจากห้องน้ำเด็กผู้หญิงเนี่ยนะร้องไห้ตัวสั่นเลยค่ะ
แล้วห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายมันติดกันหนูก็ได้ยินเสียงออกมาจากห้องน้ำอะค่ะว่า
แบบเหมือนเด็กเล่นกันนะคะเพราะฉะนั้นหนูก็หนูก็ไม่แน่ใจหนูก็รอฟังอีกสักพัก
หนูก็ได้ยินว่าอะไรอะเด็กเขาบอกว่ากูบอกให้มึงอม
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนตบแล้วก็ได้ยินแบบช่วยหนูด้วยช่วยด้วยแบบตะโกนเหมือนร้องไห้ไปด้วยอะค่ะ
หนูก็เลยตะโกนเข้าไปว่าทำอะไรกันเขาก็เงียบสักพักแล้วเขาบอกว่า
มึงกวนมึงก็ต้องอะไรประมาณนี้ค่ะมึงต้องโดนอย่างนี้
แล้วหนูก็บอกทำอะไรกันจะออกมาไหมหนูก็ทำเป็นเหมือนแบบเหมือนเหมือนโทรเรียกตำรวจค่ะ
แต่ตอนนั้นหนูยังไม่ได้โทร ถ้าดีก็ไม่ต้องแบบให้ออกมาแล้วพรุ่งนี้กับเขา
แบบผู้หญิงด้วยไงเป็นผู้หญิงน่าจะให้อยู่บ้านมากกว่าอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ามันอันตรายถึงจะตอนเช้าก็เถอะอย่างนี้ค่ะ
เพราะตอนที่เราเจอก็บ่ายอย่างนี้ค่ะมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ไม่ค่อยดี
น่าจะให้น้องเล่นแถวบ้านมากกว่านี้มันไกลบ้านด้วยค่ะ
ถึงเด็กผู้ชายช่วยใช่ค่ะแบบดูแลดีกว่า
อย่าปล่อยถึงจะเป็นผู้ชายก็อย่าปล่อยดีกว่าเพราะมันแบบอันตรายด้วย
แล้วก็ผู้ชายเนี่ยแบบทำอะไรแบบอยากทำอะไรก็ทำอยู่แล้วอย่างนี้ค่ะ
เล่นได้หมดอย่างนี้อยากรู้อยากลองอย่างนี้ค่ะ
อืมเนี่ยค่ะครับยังเป็นเด็กอยู่แท้นะคะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับพี่สาวของเด็กหญิงผู้เสียหายค่ะ
พี่สาวก็บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
จะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
ถึงแม้ว่าตัวผู้ก่อเหตุจะเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็อายุแค่สิบห้าแต่ก็จะเอาเรื่อง

วันเกิดเหตุถ้าไม่มีคนเห็น
คุณผู้ชมนึกดูไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเลยนะ
โชคดีจริงที่มีคนได้ยินเสียงมีคนเข้าไปช่วยนะคะ
ก็คือตกลงก็คือยังก็เอาเรื่องแหละ ใช่แต่คือทางพ่อหนูเขาไม่เอาเรื่อง
คุณสุชาดานักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตามหาเด็กชายที่ก่อเหตุนะคะ
มีคนบอกว่าบ้านอยู่ในซอยกำนันแม้น

เจ้าของบ้านหลังนี้บอกว่าไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นผู้ปกครองของเด็กผู้ชายที่ก่อเหตุ
เป็นแค่ผู้ใหญ่ใจดีที่เคยให้ข้าวให้น้ำให้ที่หลับที่นอนกับเด็กคนนี้
เพราะว่าเด็กคนนี้นอนอยู่ข้างถนนค่ะ ครับ
เจ้าของบ้านหลังนี้บอกบอกว่าเด็กผู้ชายคนนี้นอนอยู่ข้างถนนไม่มีคนดูแล
เราก็เลยถามว่าอ้าวแล้วพ่อแม่เด็กเขาไปไหนอะ
เขาก็บอกว่าคือแยกทางกันตั้งแต่เด็กอายุสิบเอ็ด
แล้วก็เคยไปออกรายการรายการหนึ่งด้วยไปแสดงความสามารถในการเชิดสิงโต

คือคนที่ให้ข้อมูลเราอะนะเขาบอกว่าเขาเคยช่วยเด็กคนนี้
คือจริงแล้วพื้นฐานก็มองว่าด้วยความเป็นเด็กแล้วก็น่าสงสารก็ดูเป็นเด็กดีแหละ
แต่พอเริ่มมีพฤติกรรมไม่ดีหลังจากพ่อเสียชีวิต
แล้วไปติดเพื่อนรุ่นพี่ที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
แล้วเหมือนกับทีนี้ไปกันใหญ่เลยไปขโมยของขโมยของอะไรก็มีนะ
เจ้าของบ้านหลังนี้บอกว่าจากที่เคยช่วยเด็กคนนี้อะนะหลัง
หลังเด็กคนนี้ก็มาขโมยของบ้านเขาเขาเลยไม่ช่วยแล้วแล้วไม่ให้เข้าบ้านแล้วด้วย
ทีนี้เขาก็เกิดมากินมาอะไร มาวันอาทิตย์อะไรก็มามากินมาอะไรอาม่าก็ไม่ว่า ทีนี้มันมาขโมยเงินขโมยอะไรอะอาม่าก็ไม่ให้มันเข้าบ้าน มีมีแม่เขามีแม่ แม่เขาอยู่ไหนไม่รู้ แล้วมีอยู่พักหนึ่งไปต่างจังหวัดแล้วแล้วก็มาใหม่ แล้วลูกชายฉันต้องให้วันเป็นร้อย
ผู้ชายก็บอกว่าสงสารเขา
ทางตำรวจเลยบอกแบบนี้นะคะผู้กำกับสนบางขุนเทียน
พันธุ์ตำรวจเอกวิสิตสังขนัน
บอกว่าผู้ปกครองของน้องผู้หญิงผู้เสียหายอะค่ะ
เขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
เตรียมแจ้งข้อหากับเด็กผู้ชายที่ก่อเหตุ
ข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็อยู่ระหว่างการรอผลตรวจร่างกายของเด็กผู้หญิง
ก็จะมีการตั้งข้อหาอื่นเพิ่มเติม

คือด้วยความที่คนก่อเหตุเป็นเด็กอายุแค่สิบห้า
ก็ต้องประสานสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำ ครับ
แล้วผู้เสียหายกับผู้ก่อเหตุก็อายุน้อยทั้งคู่
ตัวคนก่อเหตุอายุสิบห้าน้องผู้หญิงอายุแค่๑๓
ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็จะแจ้งข้อหาเด็กผู้ชายที่ก่อเหตุเพิ่มอีกนะคะ
แล้วเจอตัวแล้วนะคะเด็กคนนี้เด็กผู้ชายอะ
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำอยู่
เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเรื่องของเพื่อนนี่สำคัญจริงนะฮะ
จะครอบครัวสมบูรณ์หรือว่าครอบครัวไม่สมบูรณ์ก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าไปคบเพื่อนไม่ดีนะน้องนะ เรียบร้อยเลย
ไปไกลเลยอะทีเนี้ยอืมกูไม่กลับ ครับ